โอ้โหสนั่นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมากับการที่ออกมาประกาศของราชบัณฑิต

มติคอรมอที่ออกมาตามคำข้อเสนอของราชบัณฑิตเนี่ยนะ
ลองคิดเล่นคุณทัศนัยถ้าเกิดว่าไม่ใช่แฮชแท็กแบงคอก
แล้วเป็นแฮชแท็กกรุงเทพมหานครทับศัพท์เหมือนอย่างด้านหลังเนี่ย

คุณนับดูสิสิบเก้าตัวอักษรกับ คำว่าแบงคอกเดิมหัวจะปวดใช่ไหม

ดังนั้นคุณผู้ชมคะในเบรกนี้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยค่ะ
คิดเห็นยังไงคือหลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วว่าเอ้ยอะไรอีกหน่อย
ต่อไปเราจะเขียนแบงคอกไม่ได้แล้วเหรอต่อไปต้องใช้คำว่า
กรุงเทพมหานครทับศัพท์แล้วเหรอเรื่องนี้ที่มาที่ไปกันก่อน
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะ กรณีนี้เนี่ยนะมาจากที่คอรมอเนี่ยมีมติเห็นชอบ
หลักการร่างประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องเกี่ยวกับการกำหนดชื่อ
ประเทศดินแดนเขตการปกครองแล้วก็เมืองหลวง
อันนี้ ราชบัณฑิตยสภาเสนอมา แล้วสาระสำคัญของเรื่องนี้
มันอยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่การยกเลิกประกาศเดิมในปีห้าสี่
แล้วมาใช้ประกาศใหม่เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยสักครู่หนึ่ง
ให้เห็นว่าประกาศเดิมมันเป็นยังไงประกาศใหม่เป็นยังไงใช้แตกต่างกันยังไง
ทีนี้ในประกาศใหม่มีการปรับปรุงชื่อหลายประเทศหลายเมืองหลวงนะคะ
แต่ว่าที่น่าสนใจของชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ย
คือเขาบอกว่าให้ใช้เป็นกรุงเทพมหานครคือตรงตัวภาษาอังกฤษเลย
ทั่วโลกเขาก็รู้จักกันดีแล้วคำว่ากรุงเทพมหานครทับศัพท์เนี่ยมันยาวไปไหม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจริงนะมันจะส่งผลหมดเลยนะคุณทัศนัย
เอกสารทางราชการเอ่ยธุรกิจการท่องเที่ยวการโรงแรมการบิน
มันจะต้องมีการสื่อสารจะต้องมีการรีแบนกันแล้วก็ต้องใช้งบประมาณอีก
แล้วป้ายสถานที่ราชการหรือมหาวิทยาลัยมันต้องเปลี่ยนไหม
ก็นี่ไงมันจะส่งผลกระทบเอกสารต่างของราชการ
ฟังในมุมของความคิดเห็นของคนบ้างไหม

ในการที่เราจะเขียนแบบจ่าหน้าจดหมายเป็นภาษาอังกฤษ

ครับแต่ว่าตอนไปนั่งสะกดภาษาอังกฤษ

ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะก็คืออะไรก็ได้

กิดว่าต่างชาติเขาเขาคิดว่าเขาจะคุ้นไหมกับแบงคอก
คงคุ้นกับแบงคอกมากกว่าอยู่แล้วอะ
ก็ช่วงแรกที่เปลี่ยนอาจจะยากนิดนึงสำหรับเขา
แต่ว่าต่อไปก็คงจะก็ดีขึ้น

คือมันเปลี่ยนตามการอ่านทับศัพท์เนอะ
อย่างเมียนมาที่เขาอ่านทับศัพท์กันอย่างนี้
หรือโรมเปลี่ยนเป็นโรม่า
ฮานอยเป็นฮันโนยอย่างนี้
ซึ่งมันก็เป็นความเห็นต่างนานา

จริงมันก็ใช้แบงคอกอยู่แล้ว

ขณะที่มันมีการไปตั้งแคมเปญคัดค้าน
การเปลี่ยนแปลงชื่อภาษาอังกฤษจากแบงคอก

ตอนนี้ก็เริ่มมีคนไปลงชื่อกันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้ว
ตั้งแต่ที่มีการไปตั้งเอาไว้ในเว็บ

เพจของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเอง
ก็ต้องออกมาชี้แจงอย่างเร่งด่วนแล้วครับ

เมื่อตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาว่า
จริงแล้วเนี่ยเราสามารถใช้แบงคอกเหมือนเดิมได้นะ

ได้มีการปรับปรุงแก้ไขการกำหนดชื่อ
ประเทศดินแดนเขตการปกครองและเมืองหลวง

เฉพาะสาขาวิชาการต่างประเทศจากกระทรวงการต่างประเทศ

เพื่อให้ส่วนราชการนำการกำหนดชื่อประเทศ
ดินแดนเขตการปกครองและเมืองหลวงใหม่นี้

และสอดคล้องกับสภาพการสภาพการในปัจจุบัน

มีมติเห็นชอบในหลักการร่างประกาศนี้แล้ว

ตรวจสอบร่างกฎหมายและร่างอนุบัญญัติ

ประกอบกับข้อสังเกตของกระทรวงการต่างประเทศ

ซึ่งมันก็ต้องมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป

เดี๋ยวขอดูที่มันเป็นประกาศจากทางราชกิจ
เอกสารด้านบนนะฮะ

คุณผู้ชมจริงใจความมันอยู่แค่สองบรรทัดล่าง

กรุงเทพมหานครที่เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษ

เขามีการไปเทียบกับประกาศเดิมไง
ขอดูประกาศเดิมตอนปีสี่สี่ค่ะ
คือชื่อเมืองหลวงของไทยเนี่ย

คุณผู้ชมดูทางฝั่งซ้ายมือก่อนนะ

แล้วเปลี่ยนจากเครื่องหมายที่แบบจุดแล้วมีลูกน้ำเนี่ยนะ

ชื่อเต็มชื่อจริงเขาคือนักคาลิขิต

ความหมายของเครื่องหมายทั้งสองอัน
อัธภาคกับวงเล็บมันต่างกันยังไง

เพื่อแสดงความต่อเนื่องของประโยคนั้น

ส่วนวงเล็บวงเล็บหรือว่านักขาลิขิตเนี่ย
คือใช้เพื่อที่จะขยายหรืออธิบายจากข้อความก่อนหน้า
ซึ่งจะอ่านหรือว่าจะเว้นไปก็ได้
ไม่ได้ทำให้เนื้อความตรงนั้นมันเสียไป
อันนี้คือสิ่งที่ความหมายของเครื่องหมายทั้งสองอันนี้
กรุงเทพมหานครวงเล็บแบงคอกความหมายมันจะเปลี่ยนไหม
มันไม่เปลี่ยนคือมันขยายให้รู้เฉยว่ากรุงเทพมหานครอะก็คือเนี่ยแบงคอกนั่นแหละ
ทีนี้ชาวเน็ตค่ะเขาก็มีการตั้งข้อสังเกต
นักภาษาศาสตร์เขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะ
ว่าการเปลี่ยนมาใช้เครื่องหมายวงเล็บแทนเครื่องหมายอัตภาคเนี่ย
มันแปลว่าอะไรล่ะ ราชบัณฑิตเนี่ยเขาต้องการให้ใช้คำ
จริงแล้วต้องการให้ใช้คำว่ากรุงเทพมหานครเพียงอันเดียวไหม
เพราะว่าการใส่วงเล็บว่าแบงคอกเนี่ย
มันเหมือนกับว่าเป็นการลดบทบาทคำว่าแบงคอกไป

มันจะไม่เด่นมันจะไม่เป็นที่รู้จักหรือเปล่า
เออแต่ทีนี้การที่ต้องใส่วงเล็บเพิ่มมาด้วยเนี่ยเพราะอะไร
เพราะกลัวคนไม่รู้เหรอคำว่ากรุงเทพมหานครจริงมันคืออะไร
มันเป็นชื่อเอาจริงถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบต่างชาติจะรู้จักอะไรมากกว่า
แบงคอกมากกว่าแบงคอกมันมัน mass กว่า
เออทีนี้คนทั่วไปเห็นเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้คำนอกวงเล็บเป็นหลักอยู่แล้ว
ดังนั้นแปลว่าทางที่ราชบัณฑิตออกมาเนี่ยต้องการให้ใช้บทบาทเนี่ย
คำว่ากรุงเทพมหานครมากกว่าหรือเปล่าแต่พอมันมีกระแสออกมา
บัณฑิตก็เลยออกมาว่าจริงมันใช้ได้สองคำนะ
ใช้กรุงเทพมหานครก็ได้หรือว่าใช้แบงคอกก็ได้
ใช่ จริงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าจริงแล้วเนี่ย
ชื่อเมืองหลวงของไทยคือกรุงเทพมหานครชื่อเต็ม
จริงแล้วเป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกอยู่แล้วนะ
ก็คือถ้าเกิดรวมอมรรัตนโกศิลป์ ยาวหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดตัวอักษร
ซึ่งต่างชาติเขาทราบดีว่าชื่อเต็มคืออะไรแต่ชื่อย่อเมืองหลวงคือแบงคอกถูกไหม
ทีนี้คุณพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะมาชี้แจงนะ
ว่าการปรับเปลี่ยนแค่เครื่องหมายเล็กน้อยเท่านั้นเอง
จากเดิมที่ราชบัณฑิตกำหนดไว้ใช้เป็นมาตรฐานของทางราชการเท่านั้น
ซึ่งทางสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเองเนี่ยเขาก็ยืนยันแล้วว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
จริงก็ใช้ได้ทั้งกรุงเทพมหานครที่เป็นทับศัพท์ภาษาอังกฤษ
คุณผู้ชมก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูแล้วกันนะฮะ